ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ไทยรัฐทีวีของเราสุดปังนะคะสามารถคว้ารางวัลใหญ่จากนาตราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มานอนกอดได้สำเร็จ รางวัลแรกก็คือรายการ Hard Talk ยอดเยี่ยมจากถามตรงๆกับจอมขวัญค่ะ
และรางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมพี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์จากรายการไทยรัฐนิวโชว์ ส่วนในสาขาละครโทรทัศน์นั้น
กงกรรมของพี่อ๊อฟพงพัฒน์ฟาดไปถึงเจ็ดรางวัลจากทั้งหมดเก้ารางวัล
เรียกได้ว่าสยบดราม่าเรื่องแม่ย้อยใหม่เจริญปุระไม่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนำ
รางวัลนักแสดงนำหญิงก่อนหน้านี้นะคะ โดยพี่ออฟยังขอมอบรางวัลนี้ให้กับผู้ป่วยด้วยโรคสโตรกอย่างที่ตัวเองเป็นอีกด้วยค่ะ
เรื่องดราม่าเรื่องอะไร อย่าไป มันดราม่าล่ะผลรางวัลมาออกมาอย่างนี้ดราม่าไหมละครเรื่องนี้ ทำให้เราป่วยแล้วเราได้รับรางวัล
ผมถือว่ามันมีค่ามาก เห็นว่ารางวัลนี้มอบให้คนผู้ป่วยที่เป็นโรคสโตรกแบบเรา ก็
เป็นกำลังใจให้เขา เออพี่อ๊อฟดูแข็งแรงขึ้นมากพูดชัดถ้อยชัดคำเลยนะ ดีใจอะ
งานเดียวกันนี้ค่ะได้เจอพี่แหม่มคัทลียานักข่าวก็เลยถามถึงกรณีที่สารสั่งล้มละลายสงการกระจ่างเนธ
สามีพี่แหม่มซึ่งเจ้าตัวชี้แจงนะคะว่าเป็นเรื่องสิบกว่าปีแล้วไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับครอบครัวเลย
ยังดำเนินธุรกิจทุกอย่างต่อโดยรีสอร์ทที่จังหวัดตรังจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและคอยให้กำลังใจส่วนที่ไม่ลงรูปลงไอจีเนี่ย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
ไม่เครียดขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง เรื่องลูกอยู่เนาะลูกก็ยังไม่กลับไปเรียนเนาะ คือทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนปกติทุกอย่างเลยค่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็รู้มานานแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็อยู่กับเขามาตลอดโดยไม่ไม่
ไม่ได้สร้างปัญหาหรือว่าไม่ได้นำเรื่องมาให้เขาเพิ่มที่จะกระทบคือกระทบโควิดค่ะ
โควิดเนี่ยก็คือกระทบเพราะว่ารีสอร์ทที่ตรังต้องปิดไปหกเดือนแต่ว่ากำลังจะเปิด
โอ้โหต้องบอกว่าพี่แหม่มช่วงนี้ชิลมากนะและที่สำคัญใครบอกว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใน
ตราชใช่ไหมคะโอ้โหบอกเลยว่ามีแฟนคลับมาเยอะมากแล้วพี่แหม่มก็แชะภาพแล้วก็โพสต์ลงใน
เก็บคงเก็บไข่ทำมาหงทำอาหารไปแบบนี้นะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม เขาก็มีความสุขในแบบของเขา